มีเหตุสลดเกี่ยวกับสุนัขพันธ์พิษบูอีกแล้วนะคะ ครับ
อันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีคุณยายอายุเจ็ดสิบห้าอืม
ถูกสุนัขพันธ์พิษบูหกตัวรุมขย่ำโอ้โห
คือสุนัขอะลูกสาวของคุณยายเลี้ยงไว้ อ่า
แต่จังหวะที่เกิดเหตุไม่มีใครอยู่บ้านเลยคุณยายอยู่คนเดียวแล้วไม่คุ้นกับสุนัข
อืมแล้วคาดว่าสุนัขคงจะแบบผิดกลิ่นไม่คุ้นกันครับ
อากาศร้อนด้วยสุนัขเครียดอะไรแบบนี้รุมขย่ำซะโอ้โห
คุณยายนี่บาดเจ็บแผลใหญ่หลายแผลเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ได้รับแจ้งเหตุก็เลยประสานแพทย์มูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลสโนลอยหน้าบ้านพบร่างนางใจนามสมมุตินะคะ
คุณยายวัยเจ็ดสิบห้าก็เป็นเจ้าของบ้านนี่แหละนอนจมกองเลือดอยู่
ตามตัวบาดแผลเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะว่าถูกสุนัขพันพิษบูเทอเรีย
รุมกัดสุนัขมีอยู่หกตัวแผลเนี่ยเต็มตัวไปหมดนะคะ
หลังเกิดเหตุก็ได้มีการนำสุนัขพันธ์พิษบูทั้งหกตัวขังเอาไว้ในกรงเรียบร้อย
จากการสอบสวนก็ทราบว่าที่บ้านหลังนี้ค่ะอยู่กันสี่คน
ก็คือนางใจลูกสาวลูกเขยและหลานชาย
ช่วงเที่ยงลูกสาวกับลูกเขยไปทำธุระนอกบ้านนางใจอยู่บ้านกับหลานชาย
ช่วงเกิดเหตุหลานชายออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
นางใจก็อยู่บ้านคนเดียวไม่คุ้นเคยกับสุนัขทั้งหกตัว
เพราะว่าก็ไปมากับบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะอาจจะผิดกลิ่น
แล้ววันนี้อากาศร้อนอบอ้าวด้วยสุนัขทั้งหกตัวอาจจะหงุดหงิด
เครียดรุมกัดนางใจจนเสียชีวิตนะคะ โอ้โห
ที่รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านบอกว่าบ้านหลังนี้เลี้ยงสุนัขไว้หลายตัว
เขาเลี้ยงหมาไว้เยอะฮะ หกตัวเลยเหรอเป็นพันธุ์อะไรฮะ พิทบู เคยปล่อยออกมาข้างนอก อ๋อ เยอะครับประมาณหกตัวฮะ พิทบูฮะ ครับผม ไม่เคยครับเลี้ยงอยู่ในบ้าน แต่

คุณผู้ชายเป็นผู้ชายเป็น
ลูกเขยแล้วก็คุณน้ำนงเป็นหลาน เป็นหลาน ใช่ครับ

บ้านก็จะมีสองหลังหลังนู้นอีกหลังหนึ่ง ตอนเกิดเหตุนั้นยายอยู่คนเดียวอะ ใช่ครับ
อืมโดนรุมกัดนอนตายอยู่หน้าบ้านเลยอะ คือปกติตัวเดียวก็จะแย่นะ
ใช่นี่มากันหกแล้วคุณยายเจ็ดสิบห้าแล้วอะ
อายุคงแบบสู้กับมันไม่ไหวหรอก มันเป็นสุนัขที่แข็งแรงมากนะ
เป็นสุนัขนักล่าคือ ใช่ กัดแล้วมันไม่ปล่อยเลยอะ
คนจะเลี้ยงเนี่ยต้องเข้าใจธรรมชาติของมันแบบสุดนะ
ไม่ใช่แค่เจ้าของนะ คนที่อยู่ร่วมบ้านเดียวกับมันเนี่ยใช่
ก็ต้องเข้าใจมันเนี่ย แล้วโอ้โหหกตัวขนาดเนี้ย อืม
ตำรวจก็สอบปากคำคนในบ้านนะคะนำศพส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็หาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติม
ญาติก็นำศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ครับ